เฮ้ย แก๊งคนงานรุมยำโจไม่ชอบหน้ากวนส้นเหรอ?

ดอมแต่เขาว่ากันว่าใช่ไหม
ใช่ครอบครัวหัวร้อนที่เคยเป็นข่าว

แต่ใจเย็นก่อนดูข่าวนี้ให้จบก่อน

เดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ๊ะใช่หรือว่าไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยแก๊งเนี่ยสกั๊กแดงเนี่ยเหรอ?

เนี่ยโอ้โหตุบตับตุบตับตุบตับ

แล้วอะไรที่วงเมื่อกี้มีดเหรอที่ร่วงลงมา
เหตุการณ์นี้ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

กำลังทะเลาะกับวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วก็มีการตั้งคำถามไงว่ากลุ่มคนงานโรงปูน
ใช่ครอบครัวหัวร้อนที่เคยเป็นข่าวหรือเปล่า
นักข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ค่ะ

อยู่ที่ตำบลบึงคอหายลำลูกกาปฐุมธานี

ยืนยันไม่ใช่ครอบครัวหัวร้อน

คนในคลิปในโอมในโอม
โอมใส่เสื้อสีเทาอยู่ในคลิป

เมื่อวันศุกร์นี่คนนี้ค่ะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับรุ่นน้อง
รุ่นน้องผมสิบห้าจะไปตัดต้นกล้วย
แล้วระหว่างทางเจอคนงานโรงปูน

แล้วก็ตามพวกเอ้ยมาช่วยเคลียร์หน่อยดิ
หลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุชุนละมุนแบบนี้แหละค่ะ
ส่วนมีดล่ะนี่มีดวงแดงเนี่ยที่เราถามเนี่ย

เฮ้ยพกไปจริงเหรอบอกตั้งใจด้วยเหรอ
พี่เมื่อกี้ผมเล่าให้พี่ฟังแล้วไง

ใช่ผมก็จะเอามีดนั่นแหละไปตัดต้นกล้วย

เคยมีเรื่องกับครอบครัวโรงปูนมาก่อนหรือเปล่า

เพราะผมโดนหัวหน้างานต่อยหน้า

ชื่อว่าตายมาต่อยหน้าผม
ทีนี้คุณผู้ชมฟังฝั่งฟังโอมไปแล้วใช่ไหมฟังฝั่งแม่ของเยาวชนที่โดนรุมทำร้ายหน่อยละกันค่ะแม่บอกว่าวันนั้นน่ะตั้งใจจะไปถามดีๆนะ

แต่จู่แม่ก็มาโดนทำร้ายแม่ไม่ยอมหรอก

เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเขาก็ขู่ไว้
ส่วนเรื่องที่โอมมีปัญหากับคู่กรณี
แม่บอกว่ามันไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
แต่ทีนี้ฟังทางฝั่งโอมแล้วฟังทางฝั่งแม่แล้วใช่ไหม
ฝั่งโรงปูนหน่อยไหมล่ะในตาย

หัวหน้าคนงานที่เคยเป็นหัวหน้าโอมมาก่อน
เขายอมรับว่าผมมีปัญหากับโอมจริง
ก็วันที่โอมลาออกมีการขู่ด้วย
บอกเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหลังจากนั้นก็หายไปเลย
ตกดึกโอมไปโพสต์รูปปืนลงในสตอรี่เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีข้อความท้าทายไง

มันไม่ใช่ปืนพกนะ ใช่ ปืนยาวขนาดนี้
จะเป็นอาวุธสงครามแบบนี้ลองฟังหน่อย
ฝั่งในตายอดีตหัวหน้างานของโรงปูนค่ะ

เขาก็มาขู่ผมก่อนกลับว่าเดี๋ยวเย็นเจอกัน
อ่าแล้วเขาก็หายไปตกกลางคืนโพสต์รูปปืน

โพสต์ค่ะ ใช่มีมีหลักฐานอยู่พี่
เดี๋ยวผมจะเข้าไปแจ้งอยู่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันตาย
เก็บไว้นานว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับตายประมาณนี้
แต่เขาก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอผู้หญิงตัวตัวผู้ใหญ่มาคุยอะ

มีคลิปอยู่แล้วค่ะพี่คือหนูบอกแล้วว่าคลิปหนูจะให้กับตำรวจ
ว่ามีคลิปบอกอยู่แล้วว่าคุณมาตึ๊กก่อนเลย
เขาห้ามแล้วว่าเขาก็จบแล้วมึงจะอะไรอีก

แต่เขาก็บอกนะว่าที่เขามาแจ้งความเพราะว่าเขาถูกข่มขู่ไว้ ไม่มีแต่เขาว่าขู่

นี่ไงพอเราให้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ

สิบสอง ตอนนี้ได้รับแจ้งความทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ